ไปต่อกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มีตายายพาหลานวัย สิบหก ปีไปแจ้งความแล้ว
หลังก่อนหน้านี้หลานเนี่ยไปแจ้งความที่โรงพักนะคะขึ้นไปบนโรงพัก
แล้วก็ถูกตำรวจนายหนึ่งลวนลามด้วยการโอบกอดแล้วก็ลากขึ้นไปบนชั้นสองของโรงพักสภ.สหัสขันธ์
และมีการขอจับอวัยวะเพศแต่ว่าหลานสาวเนี่ยหนีออกมาได้นะคะ
ล่าสุดผู้การกาฬสินธุ์ก็สั่งลงโทษตำรวจนายนี้ที่ก่อเหตุแล้วแล้วก็ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
จากกรณีที่ตำรวจนายหนึ่งของสภสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เมาสุรา
แล้วก็ก่อเหตุลวนลามสาววัยสิบหกปีโดยใช้มือโอบเอวแล้วก็ลากขึ้นไปชั้นสอง
เข้าไปในห้องที่เสียค่าปรับ มีการขอจับอวัยวะเพศหญิงสาวผู้เสียหายด้วย
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่สภ.ค่ะ สหัสขันธ์
ก็ไปพบกับคุณตาแล้วก็คุณยายของผู้เสียหายขณะพาหลานสาววัยสิบหกและสิบสี่ปีเข้าแจ้งความ
ให้ดำเนินคดีกับนายตำรวจผู้ก่อเหตุ
จากที่ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางสาวซีนามสมมุติวัย สิบหก ปีผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
เล่าว่าวันเกิดเหตุเธอพร้อมน้องสาวไปที่โรงพักเพื่อไปจ่ายค่าปรับ
ในข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อก
โดยเข้าไปสอบถามกับตำรวจนายหนึ่งที่สวมเครื่องแบบแบบครึ่งท่อน
สภาพคล้ายคนเมาสุรา
ว่าจะไปจ่ายค่าปรับได้ที่ไหนก็ไปถามตำรวจเนี่ยนะ
ตำรวจนายดังกล่าวบอกว่าอยู่บนชั้นสอง
แต่ว่าจู่ตำรวจก็เดินมาโอบเอว
บกอดเอวแล้วก็พาตัวขึ้นไปบนชั้นสอง

ก่อนจะลากตัวเธอเข้าไปในห้องเปรียบเทียบปรับ
ขณะนั้นไม่มีใครอยู่ในห้องค่ะ
และตำรวจคนดังกล่าวก็ยืนขวางประตู
พร้อมกับพูดว่าขอจับอวัยวะเพศ

ร้องไห้ตั้งสติได้เธอก็ผลักประตูวิ่งหนีออกมา
แล้วก็พาน้องสาวไปแจ้งตำรวจที่อยู่ด้านล่าง
ว่าถูกตำรวจคนนี้ลวนลาม
แล้วก็รีบโทรไปบอกตากับยายพร้อมกับพี่ชาย
ขณะที่นายเอนามสมมุติอายุเจ็ดสิบปี
ซึ่งเป็นตาของผู้เสียหายเนี่ย

แทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
จะเกิดขึ้นกับหลานสาวของเขา
เพราะก็รู้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ
ว่าโรงพักเนี่ยเป็นที่พึ่งของประชาชน

อยากเรียกร้องให้ผู้บังคับบัญชาของตำรวจนายดังกล่าว
ดำเนินคดีกับนายตำรวจที่ก่อเหตุ
เพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปค่ะ

ผู้บัญชาการผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์

แล้วก็ตำรวจมาร่วมทำการสอบสวนด้วย
จากว่ายังคงเป็นเยาวชนอยู่สำหรับผู้เสียหายเนี่ยนะคะ

จากการสอบปากคำนายตำรวจผู้ก่อเหตุ
ก็ยอมรับสารภาพว่ากระทำผิดจริง
ก่อนเกิดเหตุเขาได้ดื่มสุราที่บ้านพัก
และมีเพื่อนมาขอให้ไปเข้าเวรแทน
ระหว่างเข้าเวรมีอาการเมาสุราก็เลยก่อเหตุ
จะอ้างว่าทำไปโดยไม่รู้ตัว
เบื้องต้นก็สั่งย้ายมาประจำการที่ตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์
และมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
หากรวบรวมพยาหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
จะตั้งข้อหาอาณาจารย์แก่บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
ซึ่งมีโทษจำคุก สูงสุดเนี่ยสิบปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท
ทั้งนี้หากศาลตัดสินผิดและจำคุกก็จะต้องดำเนินการไล่ออกจากราชการเนี่ยนะคะ
ในฐานะผู้บังคับบัญชาแล้วก็ในนามตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกนาย
ต้องขอโทษผู้เสียหายและครอบครัวที่ตำรวจมากระทำผิดเสียเองแบบนี้
ขอยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างแน่นอนนะคะ